สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ

เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ
ดาวเกรดซึ่งถือว่าเป็นดาวบุญ
ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุญเก่าวาสนาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ

ส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
แต่ที่แน่นะคะจะมีอยู่แค่สามราศีเท่านั้นค่ะ
ดวงชะตาจะดีหลังจากที่ดาวเกรดมีการโยกย้ายราศีนะคะ
แต่สามราศีผู้โชคดีนั้นจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปเช็คดวงพร้อมกันเลยนะคะ
ราศีแรกที่ดวงชะตาดีหลังจากที่ดาวเกตมีการโยกย้ายราศี
นั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ
ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้พร้อมนะคะ
เพราะว่าข่าวดีกำลังจะมาถึงค่ะ
ถ้าในช่วงนี้นะคะชาวราศีกันกำลังจะไปติดต่องาน

เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนานะคะ
หรือสิ่งไหนที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้

ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในช่วงนี้นะคะ

มีโอกาสที่จะทำความฝันให้กลายเป็นความจริงได้นั่นเองค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีนั่นก็คือ

ในช่วงนี้ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ

จะมีโอกาสประสบความสำเร็จไปทีละเรื่อง

แล้วถ้าเข้าช่วงเดือนเมษายนเมื่อไหร่นะคะ

ดวงชะตาของชาวราศรีมีนจะดีแบบสุดเลยค่ะ

จะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชคค่ะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศรีมีนดีแบบสุดเลย
คะแต่ชาวราศีมีนไม่ต้องรอนาน
ขนาดนั้นนะคะเพราะอย่างที่หมอไก่บอกไปค่ะ
ว่าดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วนะคะ

ส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
สิ่งใดที่คุณเพียรพยายาม
ทำมานานแล้วนะคะสิ่งนั้นจะประสบความ
สำเร็จกลายเป็นความจริงในอีกไม่ช้าไม่
นานอย่างแน่นอนค่ะแต่จะติดอยู่นิดนึง
เท่านั้นนะคะ คือหลังจากที่ดาวเกต

ส่งผลทำให้ชีวิตของชาวราศีมีนวุ่นวายและ
เหนื่อยมากเลยนะคะแต่ขอให้ชาวราศรีมีนอดทนเอาไว้ค่ะ
เพราะว่าวุ่นวายจริงเหนื่อยจริงแต่จะประ
สบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนอีก
ราศีหนึ่งที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าชาวราศีพิจิกดวง
ตามีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์นะคะ
ดวงของคุณค่ะถือว่าดีมากโดย

ที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจอยู่นะคะ
บอกได้เลยว่าดวงชะตาของคุณจะดีดวงมีเกณฑ์
ทรัพย์แบบยาวๆตลอดสองเดือนนับ
ตั้งแต่ที่ดาวเกตมีการโยกย้ายราศีเลยค่ะ

ประจำอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้ราย
ได้เสริมหรือว่าได้เงินพิเศษจาก
ช่องทางบางอย่างค่ะซึ่งถือว่า
เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะที่เงิน
ในบัญชีของชาวราศีพิจิกษ์จะ

ดวงการเงินของชาวราศีพิจิกดี
ริงรายได้เข้ามาเยอะจริงแต่ราย

เพราะว่าในช่วงนี้นะคะจะมีแต่เรื่องให้
คุณต้องจ่ายจ่ายจ่ายจ่ายตลอดเลยค่ะ

รองว่าดวงการเงินของคุณจะดีแบบย
ยาวๆอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนเคล็ดลับกา
เสริมดวงชะตานะคะหมอไก่ขอ
แนะนำให้ทั้งสามราศีหาโอกาสในการ

ไปไหว้พระปางมารวิชัยนะคะ

ส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นไปอีกขั้นนั่นเอง

ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกก

ข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสด
ร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง
เพราะว่าอานิสงค์จะส่งผลทำให้ดวงชาตาของคุณดีขึ้นไปอีกขั้นนั่นเองค่ะ